ว่ากระยาศาสตร์ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ย
เป็นขนมโบราณที่ก็หาทานไม่ง่ายแล้วนะคะ
และที่สำคัญเนี่ยถ้าจะไปกินแบบสูตรโบราณ

เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ
ที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
บ้านของคุณยายทวีปถนอมวงอายุหกสิบสามปีค่ะ
คุณยายยังคงยึดอาชีพทำขนมกระยาศาสตร์
ในช่วงวันเข้าพรรษาของทุกปี
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าสมัยก่อน
แม่ของคุณยายก็จะทำกระยาศาสตร์
เพื่อที่จะไปทำบุญที่วัดในวันศาสตร์ไทยเนี่ย
ช่วงประมาณสิบห้าคำเดือนสิบช่วงนี้นะคะ

พอเห็นบ่อยก็เริ่มซึมซับ
แล้วก็หันมาทำขนมกระยาศาสตร์บ้างนะคะ
เมื่อก่อนก็จะทำกระยาศาสตร์กันทุกบ้านเลยนะคนแถวนั้น
แต่สมัยนี้ทั้งเวลาอาจจะไม่สะดวก
บางคนก็หาซื้อเอาก็เลยไม่ค่อยมีการทำกันมากขึ้น
เพราะว่าอย่างที่ว่ากันไปใช้เวลานานหลายขั้นตอน
แต่คุณยายทวีปยังคงยึดการทำขนมกระยาศาสตร์
มาตั้งแต่เด็กสมัยนู้นนะคะจนถึงปัจจุบัน
และยิ่งช่วงใกล้วันศาสตร์ไทยแบบนี้
ทำให้หลายคนเนี่ยเขามีความต้องการขนมกระยาศาสตร์

คุณยายก็เลยจะต้องผลิตเยอะขึ้นเลยนะคะ
สำหรับการทำขนมกระยาศาสตร์นั้นหนึ่งปีเขาทำกันหนเดียวนะ
เพราะว่ามีหลายขั้นตอนโดยจะนำข้าวตอกข้าวเม่า
ถั่วงามะพร้าวไปคั่วในกระทะ
โดยใช้ฟืนอ่อนให้มันทำให้มันเกิดไฟ
พลังงานอ่อนเนี่ยนะคะคั่วไปให้สุก
จากนั้นก็นำกะทิมาตั้งไฟเคี่ยวจนกะทิแตกมัน
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บเคี่ยวต่อ
จนน้ำตาลมันเข้ากันแล้วปั้นได้

ผสมกับน้ำตาลปี๊บที่กำลังร้อนเลยค่ะ
แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์
รอให้เย็นสักหน่อยแล้วก็ตัดเป็นชิ้น

กระยาศาสตร์ของคุณยายทวีปเนี่ยตัดเป็นชิ้นพอดีคำ
นะคะหรือใครจะซื้อแบบเป็นกิโลก็ด้วยเหมือนก็ได้เหมือนกันนะ
คุณยายขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ทุกวันนี้คุณยายทวีปต้องทำขนมกระยาศาสตร์วันละสองรอบเลยนะคะ

เยอะมากนะแล้วรอบนึงเนี่ยประมาณยี่สิบกิโลได้ค่ะ

เยอะขนาดนี้ก็ยังไม่พอต่อความต้องการของคนที่เขาต้องการจะซื้อไปทำ
สูตรโบราณไงแล้วเขาพิธีพิถันแต่ละขั้นตอนใช่ไหม

ค่ะก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วย
และที่สำคัญคือมันเป็นคนเดียวแล้วที่เหลือในหมู่บ้านที่ทำ

แต่เชื่อว่านอกจากที่สุโขทัยก็น่าจะมีพื้นที่อื่นที่ทำอยู่
ก็จะมีสูตรต่างกันไปบางพื้นที่ก็จะมีกล้วยไข่ด้วยใช่ไหมคะ